โอ้โหวิวทิวทัศน์ที่ทะเลหัวหินมันสวยงามมาก
มาขี่ม้าชมเมืองแบบนี้สบายอกสบายใจแต่ฝนจะตกไหมเดี๋ยวลุ้นกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้วันอาทิตย์หลายคนอยากจะออกไปท่องเที่ยวแต่หลายคนบอกจะดีหรือเปล่าอยู่บ้านดีกว่าไหม
ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะฝนตกหนักเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่
เนื่องจากว่าอิทธิพลทางอ้อมของพายุชะบาเนี่ยตอนนี้ได้เหมือนกับอ่อนกำลังตัวลงแล้ว
แต่ว่าผลกระทบตามมาก็คือคลื่นลมต่างที่มันเคยพัดไปรวมกับที่พายุมันกระจายลงมาค่ะ
ทำให้บริเวณภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเริ่มมีฝนมากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยเห็นไหมคะว่า
สีม่วงม่วงแบบนี้แปลว่าคลื่นสูงพอสมควรเลยทีเดียวชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องระมัดระวัง
หรือว่าใครจะไปท่องเที่ยวก็ต้องทำใจหน่อยนะคะว่าช่วงนี้อาจจะพักไปก่อนค่ะ
ฉะนั้นแล้วคาดการณ์กันหน่อยนะคะนับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกกรกฎาคมสภาพอากาศแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
ภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากลมพัดแรงและฟ้าผ่าในบางพื้นที่ด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนโอกาสจะตกยาวจนถึงสัปดาห์หน้าร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เลยนะคะส่วนภาคตะวันออกจุดใดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็คือจะมีฝนตกประมาณร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เน้นตกหนักฝั่งอันดามันค่ะจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ใครจะไปท่องเที่ยวต้องทำใจว่าจะเจอมรสุมนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
มีตกหนักบางแห่งระวังอันตรายจากปัญหาน้ำรอการระบายกันด้วยนะคะ
ฉะนั้นแล้ววันอาทิตย์นี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าไม่น่าจะออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะ

รวมถึงถัดจากนี้ไปในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็จะมีฝนฉ่ำลงมาหลายพื้นที่เช่นกันนะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสป่วยก็มีเยอะค่ะ
แต่ตอนนี้ดิฉันนะคะยังพอเที่ยวได้ขอเที่ยวก่อนแล้วกัน
เรามาเที่ยวด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ